เหตุการณ์การทุบกระจกรถนะคะ
แต่ว่าเป็นการทุบซึ่งอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างปลอดภัย
เป็นลานจอดรถของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแห่งหนึ่ง

ไม่ได้อยู่ในที่เปลี่ยวไม่ได้อยู่ในซอย

แต่ว่าเป็นการทุบในสถานที่ราชการเลย

คนที่เคยก่อเหตุลักษณะนี้มาก่อนหรือเปล่า

องพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลูก เทพ เออเขามีฉายาว่า ลูก เทพตอนแรกผมเห็นพาดหัวข่าวนะผมว่าคาดเป็นฝีมือลูกเทพ
ซึ่งเคยอารวาสทุบรถพังผมว่าเอ๊ะ ลูก เทพมาอีกแล้วเหรอ งง เลย
ตุ๊กตาลูกเทพเหรอเขาบอกว่าบอกกันก่อนว่าที่เขาได้ชื่อว่าลูกเทพ
เพราะว่าคุณแม่ของเขานี่เป็นข้าราชการสังกัดสำนักงานเขต
พื้นที่ประถมศึกษาเขตหนึ่งศรีสะเกษก็คือพื้นที่ก่อเหตุนี่แหละ

ตำรวจสพเมืองศรีสะเกดก็เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนเข้าไปทุบกระจกรถยนต์
ภายในที่จอดรถของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่งนะคะ
พบเจ้าของรถคือนางสาวจริยานรสาร
ยืนรอให้การอยู่ข้างรถของตัวเองนะคะ
ส่วนสภาพรถเป็นอย่างที่เห็นค่ะ
กระจกด้านหลังรถนี้ถูกหินทุบจนแตก
ส่วนก้อนหินที่ใช้ทุบทะลุกระจกตกไปอยู่ในรถเลยนะคะ
ตนเองไปสมัครสอบครูผู้ช่วย
ก็ใช้เวลาไม่นานนะจอดรถทิ้งไว้ออกมาเจอแบบนี้ค่ะ
ตำรวจคาดว่าจากสถานที่ลงมือ
และพฤติกรรมการลงมือคล้ายกับการกระทำของวัยรุ่นชายคนหนึ่ง
ซึ่งมีฉายาว่าลูกเทพเพราะว่า
อย่างที่บอกไปนะคะแม่เป็นข้าราชการที่นี่เลย
ซึ่งเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วช่วงต้นปีสอง
ตอนนั้นมีรถเสียหายไปเก้าคัน
เหตุการณ์ที่เขาก่อเหตุไปเขาให้เหตุผลว่า
ขอเงินแม่ห้าแสนไปซื้อบิ๊กไบท์แล้วไม่ได้
ก็นี่แหละเลยได้ฉายาว่าลูกเทพ